เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในครอบครัวค่ะ

แม่ของน้องถูกจำคุก
แล้วพอแม่ออกจากคุกมาปรากฏว่าลูกสาวค่ะ

แม่ช่วยหนูด้วยหนูไม่ไหวแล้ว
หนูถูกพ่อแท้ข่มขืน
โดนทำแบบนี้มาตั้งแต่หนูอยู่ชั้นม
จนตอนนี้หนูอายุยี่สิบปีแล้ว
คือ เจ็ดแปด ปีถูกพ่อแท้ข่มขืนนะครับ
นแบบนี้มาตลอดแล้วที่ผ่านมาเนี่ยหนูท้องสองครั้ง
หนูไปบอกย่า ย่าก็ไม่รู้จะทำยังไง ครับ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เรื่องนี้เนี่ยนะคะ
ล่าสุดทางตำรวจภูทรเมืองชุมพร
ก็ไปควบคุมตัวนายพรชัย
ซึ่งเป็นคุณพ่อที่ก่อเหตุ
หลังจากที่อดีตภรรยาได้ไปแจ้งความค่ะ
ว่านายพรชัยคนนี้อดีตสามีคนนี้
ก่อเหตุข่มขืนกระทำชำราวลูกสาวแท้มานานหลายปี
รวมถึงคุณย่าก็พาไปทำแท้งมาสองครั้ง
เหตุการณ์เนี่ยเกิดตั้งแต่ลูกสาวยังอายุสักสิบสาม
สี่ เรียนอยู่ชั้นมหนึ่งจนลูกสาวอายุ ยี่สิบ ปีค่ะ
ทีนี้คุณแม่เขาก็เล่าให้ฟังนะ
บอกว่าเคยอยู่กินกันกับนายพรชัย
แล้วก็มีลูกด้วยกันสองคนเป็นลูกสาวทั้งคู่
แต่ทีนี้เธอไปมีสามีใหม่
ครับคืออยู่กันไม่ได้ก็แยกทางกันนะครับแล้วก็ตัวผู้เป็นแม่เนี่ย

แล้วก็ตอนที่มีสามีใหม่เนี่ยลูกทั้งสองคนเนี่ยก็จะอยู่กับพ่อ

ทีนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะตัวผู้เป็นแม่เนี่ยต้องคดีอาญา
ก็ถูกสารพิพากษาให้จำคุกสามปี
แล้วก็เพิ่งจะพ้นโทษออกมาได้สองเดือน
ตอนที่พ้นโทษออกมาก็กลับไปอยู่ที่ประจวบคิริขัน
ปรากฏว่าลูกสาวหอบเสื้อผ้ามาเลย
ลูกสาวเล่าให้ฟังบอกว่าจริงแล้วอยากจะหนีมาจากพ่อ
มาหาแม่ตั้งนานแล้วแต่แม่ติดคุกอยู่
หนูก็ไม่รู้จะไปหาใครเพื่อช่วยเหลือได้นะครับ
พอแม่ออกจากคุกทันทีหนูก็เลยรีบมาหาแม่
แม่ช่วยหนูทีหนูถูกพ่อแท้ข่มขืนฮะ
ใช่ค่ะซึ่งก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้กับคุณแม่ฟัง
บอกว่าหนูโดนแบบนี้มาโดยตลอดเลย
แล้วที่ผ่านมาตอนที่หนูท้อง
หนูก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยไปเล่าความจริงให้คุณย่าฟัง
ประกอบกับคุณย่าก็อายุเยอะแล้วไม่รู้ว่าจะทำยังไง
ก็เลยพาไปทำแท้งไปเอาลูกออก
พอกลับมาอยู่กับย่าเนี่ยนะพ่อก็ยังตามมารังความ

ย่าก็พาไปทำแท้งอีกรอบนึง
แล้วลูกสาวบอกว่าที่ผ่านมา
พ่อตามไปข่มขู่ตลอดเลย
แล้วขอร่วมหลับนอนเดือนละสามครั้ง
เหมือนเป็นข้อตกลงสัญญาอะไรกันเลยนะฮะ

ย่าก็บอกไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับ
ย่าพาไปทำแท้งก็ฝืนใจย่าเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะลูกสาวบอกว่าตอนนี้หนูยี่สิบปีแล้ว

หึงหวงหนักกว่าเดิมมาตามรังความมาข่มขู่ตลอด

ขู่หนูด้วยนะว่าห้ามหนูเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร

เพราะว่าตำรวจชุมพรไม่กล้าจับหรอก
หนูรู้ว่าแม่พ้นโทษออกมาแล้ว
หนูก็เลยไปหาคุณแม่ที่บางสะพาน
เนี่ยคุณผู้ชมแม่ก็เลยทนไม่ไหวนะที่อดีตสามีก่อเหตุแบบนี้
เลยตัดสินใจไปแจ้งความ
จนตำรวจออกหมายจับแล้วก็ตามจับกลุ่มตัวคุณพ่อ

นายพรชัยก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา

แต่ลูกสาวสมยอมเอง

คลินิกแห่งหนึ่งที่ตัวเมืองชุมพร

แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพต่อไป
อ่านข่าวนี้แล้วสะเทือนใจจังเลยนะคะ ใช่ครับอีก